สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ให้เยอะอืม สดใหม่
อยู่ดีก็ทำเสียจังหวะ สดใหม่เสียงสูงตลอด ทำไมฮะ ให้

เชิญค่ะข่าวแรกของคุณ
ข่าวแรกเลยครับเป็นจากกรณีที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
เสนอการแสดงโขนนะครับให้กับทางยูเนสโก
เพื่อพิจารณาขึ้นบัญชีเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นนะครับ
มีชาวเน็ตจากประเทศกัมพูชาจำนวนมากนะคุณผู้ชมครับได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ต่างๆของยูเนสโก
อ้างว่าโขนนั้นหรือที่กัมพูชาเขาเรียกว่าละครโขน
เป็นวัฒนธรรมของประเทศกัมพูชาไม่ใช่ของคนไทย
โดยอ้างหลักฐานต่างนะครับ เช่น ภาพสลักที่กำแพงของนครวัด
นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังได้มีการระบุว่า
ไทยนั้นลอกเลียนวัฒนธรรมกัมพูชาไปในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า และ สิบหก
แม้แต่ตัวอักษรที่คนไทย ใช้เขียนเพื่อติดต่อ สื่อสารปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
ก็เป็นการลอกเลียนมาจากกัมพูชาเช่นเดียวกัน
ขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก นะครับเอเชียนมองไทยได้มีการเผยแพร่นะครับ
เป็นภาพข้อความของกระแสความไม่พอใจในโลกออนไลน์ของชาวกัมพูชา
โดยมีการอ้างนะครับบอกว่าการแสดงโขนนั้นแท้จริง
เป็นการแสดงและวัฒนธรรมของชาวกัมพูชาไม่ใช่ของชาวไทย
แล้วก็ยังมีการระบุด้วยนะครับว่าคนไทยนั้นก๊อปปี้การแสดงโขนมาจากประเทศกัมพูชา
นอกจากใน เฟซบุ๊ก แล้วใน Twitter ก็ยังเกิดกระแสเป็นแฮชแท็กด้วยนะครับ
บอกว่าละครโขนหรือว่าโขนที่ประเทศไทยเนี่ยยื่นเสนอเป็นวัฒนธรรมของกัมพูชา
พร้อมทั้งโพสต์ข้อมูลหลักฐานเช่น ภาพจากฝรั่งเศสนะครับเป็นภาพถ่ายเนี่ยนะฮะ
ไม่น่าจะเป็นภาพถ่ายภาพถ่ายเหรอนานแล้วเนอะ
เขาบอกว่าเป็นภาพนะฮะจากฝรั่งเศส
ที่ถ่ายนักแสดงโขนในประเทศกัมพูชาไว้เมื่อสามร้อยปีก่อน

ก็นั่นไงแต่เขาบอกเนี่ย เขาบอกเลย ใช่ไหมที่ถ่ายบนกระจกอะ
เขาบอกว่ามีข้อมูลหลักฐานเช่นภาพถ่าย เปิดเลยเปิดเลย
ภาพนะฮะจากฝรั่งเศสที่ถ่ายนักแสดงโขนในประเทศกัมพูชาไว้เมื่อสามร้อยก่อน
โอเคสามร้อยปีที่แล้ว

มาจากคำว่ารามายานา
ฉันถามคำหนึ่งนะ ถามเธอก็ได้ ถามใครครับ
อ้าวไม่ยากรามายนะเนี่ยน่าจะมาจากไหน

หมายถึงทุกคนมีเรื่องรามายนะของตัวเอง
อินโดก็มีแบบของเขาเป็นโขนแบบของเขาถูก
เราเคยมีโขนทั้งหมดห้าชาติด้วยกัน
มีลาวมีไทยมีเขมรมีอินโดนีเซีย

ฮะ โนโนโนไม่ใช่ มีอะไร
อันนี้แหละคือเราเคยนำแสดงกันที่ศูนย์วัฒนธรรมดิฉันก็ไปดูมาทุกชาติเลย
แล้วก็ถ้าจะคิดว่าก๊อปปี้อยากให้ดูภาพนี้แล้วดูร่วมกันหน่อยได้ไหมคะคนไทยทั้งประเทศ

คุณจะเห็นนะคะว่านี่คือหานุมาน
ทางด้านขวามือของฮานุมานคือเขมร
ทางด้านซ้ายมือคือฮานุมานของไทยนะคะคุณดูสิคะว่าใครก๊อปใคร
เราไม่ได้ว่ากันแต่ใครละเมียดละมัยกว่ากัน
แต่อันนี้ก็ยังไม่มีการตัดสินออกมาเนอะว่าใครเป็นมาก่อนมาหลังอะไรยังไงนะครับ

ไม่คือเรื่องของเรื่องคือเรากำลังจะจดเป็นมรดกของชาติไง
โขนเนี่ย เป็นจดที่ยูเนสโก
แล้วเขาก็เลยแบบลุกขึ้นมาฮือฮาว่าไปจดได้ยังไงในเมื่อ
ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อไปแต่จริงรากรากจริงที่มาเนี่ยรู้สึกจะมาจากอินเดีย

ใช่เลยเพราะว่าเรื่องที่เราเล่นทั้งหมดเนี่ยคือรามายนะ

เริ่มต้นนะคะคือปีพศสองพันสามร้อยหกสิบแปดโจเซฟไนฟอนปินัสที่แบบว่าถ่ายภาพเป็นครั้งแรก

ใช่คศหนึ่งแปดสองห้าเป็นถ่ายภาพเป็นครั้งแรก
ถ้าน้อยกว่าสามร้อยปีก็กี่ปีอะ
อาจจะแถมให้อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้สิงคโปร์จะไปจดเรื่องสตรีทฟู้ดเป็นมรดกโลก

สตรีทฟู้ดเนี่ยมันมีทุกประเทศในเอเชียใช่ไหมพี่

ไทยก็เหมือนกัน ไทยอยากจะบอกว่าตัวพ่อ
ยอดเลย มันเกิดจากเศรษฐกิจที่คนจะไปกินของแพงทุกคนไม่ได้

เขาจะไปจดตอนนี้มาเลเขาเคืองอยู่
โอเคก็ เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อ ไปนะ แต่ เราอยู่นิ่ง

เป็นครั้งแรกเอาเอาลบกับสอง

สองร้อยเพราะว่ารัชกาลที่สี่ท่านถ่าย

แต่ว่าเท่าที่เราจำได้เนี่ย

เริ่มทำตั้งแต่ รัชกาลที่สองอะโอ้ยุดยุด

แล้วก็เริ่มไล่มาอย่างนี้เลย

จะลงไปจ่ายค่าปรับ

เปิดประตูรถลงมาจะมานั่งข้างหน้ากับลูกสาวเนี่ย
ลูกก็กุ๊ดกดทีเดียวเลย

มาช่วยปลดล็อกใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงนานมากนะคะถึงจะสามารถช่วยออกมาได้

โชคดีที่กู้ภัยมาแล้วก็สามารถทำได้
นายกฤษณาบอกว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตนเองได้เดินทางออกจากอ่างทอง
พาภรรยาและลูกโดยจะเอาลูกไปฉีดวัคซีน

เพราะว่าเด็กไม่มีเซฟไม่มีเก้าอี้เซฟ

อันนี้คือนับว่าคุณยังโชคดีนะ
ตำรวจเขาก็เรียกเพราะว่าติดไฟผิด
โอ้ยโชคดีเลยลูกเอ้ยตัวนิดเดียว
เวลาแวบเดียวที่เมียลงมาจะย้าย
จากที่เบาะหลังมานั่งเบาะหน้าเท่านั้นเองท่านผู้ชมค่ะ
คดีนะคะที่ลูกสาววัยสองขวบนั้นไม่ได้รับอันตรายอะไร
แล้วก็ยังอยู่ในอาการขี้เล่นไม่ได้ตกออกตกใจอะไร
แล้วก็ขอบคุณกู้ภัยที่มาช่วยเหลือเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านนะคะ
ในการใช้รถยนต์นะคะมีเด็กเล็กอยู่นะครับ
ไม่ได้เลยนะคะนาทีเดียวก็ไม่ได้
ต้องระมัดระวังด้วย มีเรื่องอีกอันหนึ่งนะพี่เหมียว

มีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยรู้สึกไม่นานรถกระบะ
ไว้แล้วปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุแค่สามขวบเองที่ บุรีรัมย์นะฮะ
ไปเล่นแล้วปรากฏว่ามันมีมันมีเป็นเหมือนน็อตน่ะนะฮะ

เด็กไปเล่นปีนเล่นแล้วพ่อแม่ไม่ได้ดู

มันก็ล้างไว้เหมือน ลังเสื้อเนี่ยล้างคอเด็กเสียชีวิตเลย อายุเท่าแค่สามขวบนะคะพ่อแม่ไม่เห็นเลย
ซึ่งจริงทิ้งลูกไว้นานกันนะ กว่า ใช่ น่าสงสารมากนี่เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดวันนี้แหละเดี๋ยวคงจะเป็นข่าว
คือเด็กนี่เราไม่รู้เลยนะว่าจะเกิดว่าเขาจะเล่นอะไรอย่าปล่อยเคยเคยปลอดภัยก็อาจจะไม่ปลอดภัยได้อย่างรถกระบะเนี่ย
เขาอาจจะเล่นเขาทุกวันแล้วพ่อแม่ก็อาจจะเออสบายใจเพราะเขาปีนเล่นปีนเล่นของเขาทุกวันปรากฏว่าคราวนี้เปลี่ยนที่ไปเจอน็อตเข้า ใช่
ถึงชีวิตไปเลยโตสงสาร สงสารมากเลยสามขวบ ที่ไม่มีใครไม่มีใครช่วยก็เรียบร้อยไม่มีอากาศหายใจ
เอางูจงอาง มาดูจงอางสิน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวเรื่องงูนี่น่ากลัวมาก
กลัวงู ขวัญเอ้ยขวัญมา เรากลัวงู
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะมูลนิธิกุศลสถานตรังนะคะ ก็เข้าไปนะได้รับแจ้งนะขอความช่วยเหลือนะว่ามีงูขนาดใหญ่มากอยู่ในโรงเรียน นี่นี่
นี่คุณลองคิดดูสิเข้าไปอยู่ในใต้ตึกเนี่ยไม่รู้จะทำอีท่าไหนก็เลยต้องเรียกว่าการทำการทุบกันเลยทีเดียว
ตัวแบบว่ายาวมากสามเมตรนะซ่อนอยู่ในใต้ตึกก็เอาออกมาได้แล้ว
ผนังตึกไปเรียบร้อยเอากว่าจะหาได้หกชั่วโมงคุณกว่าจะได้ตัวออกมา ขนาดเนี้ยหกชั่วโมงตอนนี้ก็ ตายแล้ว
อย่างที่จับได้แล้วก็พาไปปล่อยในศูนย์ในศูนย์ธรรมชาติที่เขาจะอยู่ได้นะ
มาดูเขาเอาเท้าไป นี่น่ากลัวนะ

คือไม่คือเขาบอกว่าถ่ายมาสามร้อยปี
ไม่สิจะถ่ายมาสามร้อยปีแน่

ถ่ายมีร้อยมามี ร้อยเก้าสิบสาม ปีเพิ่งมี
เรากรุงรัฐนโกศิลป์นะตั้งแต่สองร้อย
ใช่แล้วแบบทำมาตอนราชการที่สองก็ประมาณสองร้อย

ร้อยนี่สามร้อยนี่อายุทยานะ

นายกวีประสมพลหัวหน้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเปิดเผยว่า
นับตั้งแต่ปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาได้แล้ว
ก็ปัจจุบันมีท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมบรรยากาศ
ที่วรรณอุทยานเป็นจำนวนมาก
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยมีถึง สามพัน คน

ถือว่าสูงสูงกว่าในช่วงที่เข้าไปช่วยหมูป่าอีกนะคะ

หลังจากภารกิจรู้ล่วงทางอุทยานก็ต้องปิดตายถ้ำหลวงทันที

หากนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถเยี่ยมชมได้แต่ต้องอยู่ข้างนอก
แล้วก็เข้าไปลึกสุดก็คงตรงเนี่ยศาลเจ้าแม่นางนอนปรากฏว่าถูกจริต
ยังมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปเพื่อเหตุนี้เลยค่ะ
เพื่อไปขอเลขมงคลจากเจ้าแม่ขุนน้ำนางนอน
โดยนายกวีหัวหน้าวรรณอุทยานท่านก็บอกว่า
ตลอดทั้งวันจะมีคนเอาหัวหมูผลไม้มาแก้บนทั้งวันแสดงว่าได้

อย่างไรก็ดีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปกราบไหว้เจ้าแม่นางนอนในช่วงที่ผ่านมา
หลายคนเฝ้าดูทูปที่ใช้จุดกราบไหว้เจ้าแม่
บางรายเห็นรูปเห็นรูป

ขี้ทู ขี้เท่าอะเป็นรูปแปดสองและเก้าแปด

ซื้อเก้าหก หมดแล้วแน่เลย
ขึ้นอยู่กับความเชื่อและจินตนาการของแต่ละคนไม่ถูกมาหลายงวดแล้ว
หลังไม่ได้ซื้อ พี่เหมียวไม่ถูกน้องในออฟฟิศก็รู้สึกเงียบเหงา
เพราะว่าถ้าพี่เหมียวถูกพี่เหมียวแจกคนห้าสิบบาท

นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะใครอยู่ที่ขุนน้ำนางนอนนะคะ

ช่วยไลน์มาบอกเราด้วยว่าท่านเห็น
ที่เข้าทูบเป็นเลขอะไรเท่านั้นเอง
อันนี้มันคือเศรษฐกิจชาวบ้านนะฮะเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยค่ะ

เหล่าบรรดานนักเสี่ยงโชคออกเสาะแสวงหาเลขเด็ด

อยู่ที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นอีกแห่งหนึ่งที่มีศรัทธาสาธุชนนะครับ

นำทูบเทียนไปจุดกราบไหว้ขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่

นี่ซึ่งเป็นต้นตะเคียนคู่นะครับ
ที่มีคนเนี่ยถูกหวยแล้วก็นำชุดไทยมาถวายแก้บนกันหลายร้อยชุดเลย

ชาวบ้านก็จะนำแป้งมาถูบริเวณต้นตะเคียนคู่เลขหาเลขเด็ดกัน
โดยเลขที่เห็นคล้ายกันเลยนะคือ

ยังมีการจุดทูปไหว้ขอโชคขอลาบกับกุมารทอง
ชื่อว่าน้องปังปังว่ะ
กุมารทองทำไมมีชื่อแบบไอ้มั่นไอ้
ปังบางคนที่เคยถูกหวยนะครับก็จะนำของเล่นเด็กเนี่ยเอาไปถวายนะ

หลวงพ่อเสน่ห์จันทราโสนะครับ
อายุเจ็ดสิบปีเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยได้มีการกล่าวเจริญพรนะ
บอกสำหรับต้นตะเคียนคู่แม่ลูกเนี่ย
มีชาวบ้านใช้รถแบ็คโฮลขุดดิน
ไปพบในสถานที่ก่อสร้าง

เปล่าอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดต้น

แต่คู่สุดท้ายอยู่ติดกัน

ทำให้รถแบ็คโฮลเนี่ยพัง

ให้พระเนี่ยไปสวดถอนหน่อยแล้วก็เอามาเก็บเอาไว้ที่วัด

โดยเจ้าแม่ตะเคียนคู่แม่ลูกนี้นะมีคนมาตั้งชื่อให้สุดท้ายแล้ว

สบายทองเป็นผู้แม่ สบายเงินเป็นผู้ลูก
ที่ผ่านมามีคนมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภ
ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

ปังปังปังไม่รู้ปังปังไม่ได้บอก

ห้าเก้า สามห้าเก้าเขาว่างั้นมีเลขสามมีเลขห้ามีเลขเก้า

บอกอย่ากินเลยเดี๋ยวเป็นเบาหวาน

มีชาวบ้านแห่กันไปเหมือนเดิม
ทำไมมันต้องแห่ไปขนาดนั้น

ก็ไปเดินไปเดินมาตกใจมีอยู่ต้นหนึ่ง
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงปลีออกมาตั้งหกปลี
แล้วก็หกเครือมันพิเศษมากจริงเนี่ยกล้วยเนี่ยหนึ่ง
ต้นก็จะออกมา๑ปลีกับ๑เครือแค่นั้นจบ
แต่นี่หกจ้ะอย่างละหกนะปรีหก
ก็หกนี่แหละ เออก็นี่แหละหกนะเออ
แต่ยังไม่เป็นลูกยังไม่ออกมาเป็นลูก
ยังอยู่ในหัวปลีอยู่ตกลงยังไงเนี่ย ฮะ
ไม่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอชาวบ้านรู้

มันก็มาไหว้จุดทูปกันอีก
ไอ้นั่นนะไม้ตะเคียนก็เอาแป้งไปรูป

เสร็จ นี่ก็เอาธูปมาไหว้ เนี่ย ทำไม ยังไหว้อยู่นะนี่นี่นี่

เบอร์งามกันไป นางไหว้กล้วย

อันนี้ก็แล้วแต่จะตีแต่ขอบอกว่า
นั่นนี่ก็ลำต้นเป็นทำไมเป็นแป้งขาวงั้นน่ะ

ลำต้นเนี่ยนะต้องบอกว่า
ทำรั้วมาคะ สูงเจ็ดสิบเซนติเมตร
ออกมาทั้งหมดหกเครือกับหกปรี
แต่นี่ไม่ใช่สูงเจ็ดสิบเซนนี่มันมากกว่าเจ็ดสิบเซนอีกนะ

ว่าตรงหัวปลีหรือเปล่าที่มันออกมากลางต้นนั้น ใช่ยาวออกมา

ติเมตรแต่ว่าต้นเนี่ยสูง

ดี สูงต้นเนี่ยสองเมตรแต่เครือนี่ยาวออกมาเจ็ดสิบเซนติเมตร
มีเลข สองเมตร สองเมตรสูงสองเมตรแต่เครือเนี่ยเครือเนี่ย สองเจ็ดศูนย์
ก็แล้วแต่ แต่ว่ามันหกเครือกับหกปลีนี่จะทำยังไง
ก็สองตัวคุณแม่สองตัวไง สองตัว

ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล

ไม่ได้วิ่งไปซื้อได้วิ่งไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยได้

ไม่มีมีแต่ซื้อบนนี่

เราไม่ค่อยรู้จักอะเขาเล่นกันยังไง
จ้ะ มีคนจะซื้อ

นี่นี่เรื่องอะไรเนี่ยนี่เรากำลังพูดถึงเรื่องกล้วย ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ของพี่ ไม่ใช่น้องปังปังสวัสดีค่ะ เนี่ยเดี๋ยวซื้อน้ำแดงไหมดรกิน ไม่แต่เรากลัวงูไม่
ไม่เอาเดี๋ยวเป็นเบาหวาน เฮ้ยนี่ที่ที่อยุธยาฝนตกหนักเหมือนกันเมื่อกี้ ใช่เมื่อกี้ที่ที่ไทยรัฐก็ตกหนักมากเลย
ไหนที่ไหนตกอีกทางเหนือตกไหมถามหน่อยเพื่อนกำลังจะไปเชียงราย ฤดูฝนก็
กันหมดแล้ว ช่วงหน้า ออมสุชา
อะมาดูน้อง ออม

ใช่คือนางไปงานนะฮะก็ไปร่วมงานอย่างนี้แหละค่ะ
แล้วก็ไปวูบเอากลางงานแฟชั่นโชว์กันเลยทีเดียว

ใช่ก็คือแบบว่าเธอ
เธอยืนโพสต์ท่าให้ช่างภาพถ่ายรูปอยู่

ก็เกิดแบบว่าอยู่เนี่ยอาการหน้ามืดขึ้นมาเลย

อาการไม่ดีขึ้นเป็นหนักแบบว่าจะซุดลงไปเลยอย่างนี้นะฮะ

แล้วก็แบบว่าไปประถมพยาบาล
เอางี้ก็เลยเอาออกไปแบบว่า
นำตัวออกมาแล้วก็จะไปโรงพยาบาลเลยทีเดียว

เพราะว่าอาจจะทำงานหนักมากไป
ก็เลยเกิดอาการที่วูบขึ้นมาเนี่ยนะคะ

แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยคาดว่าสาเหตุมาจากที่ออมเนี่ย

ซึ่งก็ล่าสุดเนี่ยนะคะ

นางบอกว่าขอบคุณมากทุกคนเนี่ย

เมื่อวานเป็นผลของการพักผ่อนน้อยค่ะ
แล้วก็เพิ่งเดินทางไกลกลับมาจากทำงานด้วย

แล้วก็ไปไม่ทานข้าวเย็นด้วย

ก็เลยแบบว่าขอบคุณมากนะคะ

เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะนะฮะ

ดูสิใช่แต่พี่มีประสบการณ์เยอะสิพี่
กลางรายการเหมือนกัน วูบสิ

โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว เออเออเออเออ

พักนี้ดูล่าเริงนะเราเนี่ย

ฮฮา สวัสดีค่ะ

เจอกันไหม

เจอไหมคะ เจอดรไหมสุราช

เงียบไม่พูดชอบ

ดรแข็งแรงมากนะอยู่สุราชกินหอยแครงนะ

หอยอะไรหอยแมง หอยนางรม หอยนางรม
ศรีริต้าเขาจะแต่งงานแล้ว ใช่

อะไรอันนี้อันเก่า

นี่เพื่อนฝูงกันทั้งนั้น
คน คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมคนนี้นะ แต่ถ้า แต่ถ้าคนนี้ นี่ พอแล้ว
งานแล้วล่ะแซ่ใช่ไหมฮะทำเอานางเอกสาวคนสวยอย่างซิริต้าเจนเซ่นนั้น
ควบคุมอาการเขินไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว ถูกจ่อไมค์ถามถึงสถานะความหวาน
กับไฮโซคนสนิทกรนรงเดชนะคะฝ่ายชายเขาออกมาแย้มไง
ว่าอาจจะมีข่าวดีงุ้นงิ่งงั้น
และเจ้าตัวคือคนที่ใช่แล้วก็พูดคุยเรื่องแต่งงานบ้างแล้ว
นี่คุณกรก็พูดอย่างนี้ซึ่งงานนี้

ก็บอกว่า เขาบอกว่าเราคือคนที่

พูดแบบนี้อาจจะกำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน

รู้ค่ะรู้ว่าไม่น่ามีไม่น่ามีค่ะมี
เราเห็นคำสัมภาษณ์ของคุณกรล่าสุดไหมคะ
เขาบอกเองนะว่าเคยคุยกับเราเรื่องแต่งงานแล้ว

ก็เดี๋ยวรอดูหลังละคร

เหมือนเราไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เท่าไหร่เลยนะคะคุณต้า

ถามความรู้สึกของเราเขาคือคนที่ใช่ใช่ไหม

คุณแม่เขียนอะไรล่ะ

มีน้องคนหนึ่งเนี่ยในทีมของผมเนี่ย

ไอโก้ที่ฆ่าคุณเชอรี่จับได้ที่เขมร อ๋อ ทำไมเขาเสร็จแล้วเขาไปเจอที่เขมรเยอะพี่หนุ่มคืออะไรคะ ก็คือเขาหนีข้ามไปนั่นไง ถ้ามีตังเยอะก็จะหนีต่อไปอย่างเงี้ย เออไปอยู่ที่กัมพูชา ใกล้สุดอะมันใกล้สุดมันมีออกทะเลก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหม ก็เป็นข่าวล่ามา
ตอนนี้จับไอโก้ได้แล้วนะครับ
เป็นไฮโซเอาไม้เบสบอลตี
คุณโก้ที่แบบว่า
ไฮโซเชอรี่ที่เปิดห้องกันแล้วโดน

ที่ไม้เหล็กงอเลยอะ

ก็ดีใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับ
สำหรับครอบครัวของคุณเชอรี่นะครับ

ใช่นะ พี่หนุ่มคะ
ไปถึงเรื่องของหลุยสก๊อตบ้างนะครับ
กุมมือนุ่นระมิดาเอ่ย

นี่เห็นไหมมัวแต่เมาส์คนอื่นเขา
คนโสดเนี่ยนะฮะเขาบอกน็อกไปเลย

จะคบดูใจกันมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับ

พระเอกหนุ่มลุยสก๊อตรวมถึงหวานใจสาวนุ่นรมิดาก็ยังคงขยันเติมความรักให้กัน
จนกระทั่งหัวใจหวานฉ่ำตลอดเวลา
เรียกว่าไม่มีใครลดน้อยลงเลยสักนิดเดียว

ล่าสุดครับวันที่ สามสิบ สิงหาที่ผ่านมา
ลุยสก๊อตก็ได้มีการเผยโมเมนต์หวาน
พร้อมกับแคปชั่นคำสัญญาจากหัวใจนะครับ

ทั้งดีทั้งร้ายก็จะอยู่เคียงข้างตลอดไป

แล้วก็ แล้วก็แอนถึงแท็กถึง

มีไหมจับมือกันอย่างนี้คุณมีกันไหม

คุณหลุยคุณนุ่นเขาเป็นแฟนกันนานมากเลยนะ มีไหม

ทำหน้าเอ๋อใส่มันแรงมากอะนะ พี่ม้าไม่ยอมตอบ

อ้าวมาสิ
เออ
กุมารทองมาอีกแล้ว
ช่วงหน้าแอฟทักษะออนนะครับ
เปิดเผยบอกว่าสงกรานดูแลลูกเหมือนเดิม

แต่ในมุมมองของสังคม
ในสิ่งที่คุณแอฟพูดออกมาเหมือนกับสวนทางกับใครบางคน
คนนั้นคือใคร
เดี๋ยวกลับมา

แต่ว่าเรื่องยาเนี่ยยังมีติดขัดอยู่จริงนะครับ

ได้มีการพูดถึงเรื่องของหลานสาวอย่างน้องปีใหม่

ปีใหม่มีกองทุนดูแลตั้งแต่เด็กแล้ว

อือ แอปแอปน่าจะเสียงใสกว่านี้นะ อือ

หนูตกใจ เออไม่กล่าว แต่ไม่ได้กล่าวอะไรมากไปกว่า

เห็นข้อความที่คุณปู่คอมเมนต์ตอบกลับไปไหม ไม่เห็นค่ะ

อันนี้ไม่ยังไง

แอฟขออนุญาต

ถ้าเกิดคุณปู่ออกมาพูดอะไรก็เป็นความคิดเห็นของท่าน

แล้วคุณปู่มีการบอกอะไรถึงการเลี้ยงดูน้องปีใหม่ไหม

ไม่ได้ติดต่อกันมานานมากเลยค่ะ
ทางครอบครัวเตชนรงค์มีการดูแลใช่ไหม
นี่เป็นคำถามเด็ดของนักข่าวที่ถามเลยนะ
ถามแบบเจาะประเด็นเข้าไปเลยนะครับ

ปรากฏว่าทางคุณแอฟตอบมาอย่างนี้ครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดในส่วนของที่ท่านให้สัมภาษณ์เนี่ย
แอฟก็เคารพในส่วนตรงนั้น
ไม่สามารถเข้าไปคอมเมนต์เพราะคิดว่าไม่เหมาะ

เรื่องเอกสารในการหย่าเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ

เป็นการคุยกันเพื่อหาข้อสรุปที่ตกลงกันได้

ก็ติดในข้อตกลงในสัญญานี่แหละค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าเราจะเซ็นสัญญาก็ต้องมีการตกลงกัน

การคุยตกลงกันเนี่ยคือเป็นการคุยผ่านทนาย

คุณแอฟก็บอกว่าก็มีทั้งสองอย่างนั่นแหละค่ะ
คือที่ผ่านมาคุยผ่านทนาย
จริงแล้วเป็นการคุยปกติไม่ได้มีการฟ้องร้องอะไรกัน

แต่ว่าบางอย่างเนี่ยจะต้องเป็นการคุยแบบนั้นนะนะ
เพื่อเป็นการให้ออกมาเป็นเอกสาร
ซึ่งก็ต้องใช้ความรู้ของทนายเป็นคนที่เข้าไปดูแล
ก็ถามว่ามีข้อเรียกร้องอะไรเป็นพิเศษไหม
คือทั้งหมดทุกอย่างทำเพื่อลูก
แต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่ายด้วย

สิ่งที่หลายคนมาตั้งประเด็นกันคืออะไรรู้ไหม
คือในสิ่งที่ทางคุณปู่หรือทางคุณพี่วงเนี่ย
เขามาพูดบอกว่าเขามีการดูแลอยู่แล้ว

นะครับก็เป็นเรื่องของทางน้องแอฟนะครับ

ทำไมอะ เขาเลิกกันแล้วรู้ใช่ไหม
สิ เอา เอาจริง เขาเลิกกันไปแล้วกับขุนชานนท์ไง

โพสต์ออกมามีข้อความอย่างนี้
ทำไมสกปรกไม่เลือกขนาด

เว้นวักพี่มันทำให้เรื่องราวเปลี่ยนไป นี่ไงทำไม

จะอ้วกหลายคนก็ออกมาแบบ

พากันสงสัยว่าเออเธอหมายถึงใครเหรอ
หรือยังไงเหรอนี่ล่าสุดนะก็เลยเอางี้ละกัน

จากแก้มบุ๋มโดยมีคนก็เข้าไปถามนะโปรโมทอะไรหรือเปล่าจ๊ะ

ซึ่งเธอก็ตอบว่าไม่ได้โปรโมทอะไรหรอกค่ะ

สูงมาก
ไม่ได้โปรโมทค่ะของจริง
คนดูคนนี้นี่เข้ามาเม้นต์เลยนิสัยต่าง

เดี๋ยวสิแค่อยากให้รู้ว่าไม่ได้โง่แค่นั้นเอง

คืออย่างนี้ผลปรากฏว่า
ก็เลยมีคนเข้าไปคอมเมนต์นางเยอะมากเลย
แต่ไม่นี่นะแล้วคอมเมนต์แบบน่ากลัวอย่างนี้นะ

คือมีแค่คนเข้ามาถามดีเนี่ย
เพราะว่ามีคนเข้ามาเม้นด่านี่นะ
นางว่ามีนิสัยต่ำ

อันนี้ขีดค่าข้อความรุนแรงออกไปใช่ไหม

แล้วก็ผู้ชายเขาไม่เอาแล้วยังจะไปขัดอีกเหรอ
แล้วโมโหอะไรแก้มบุ๋มขนาดนี้เนี่ย
งานนี้แก้มบุ๋มก็เลยเดือดเลยทันที

พูดจาไร้การศึกษาว่าใครเป็นกะ
อันนี้นะเป็นกะสองกะนะเป็นได้เลย

กลับไปดูตัวเองนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายไม่เอา
เราเองค่ะที่ไม่เอา
ตามนั้นนะเข้าใจถูกหน่อยนะ

ตอนนี้ก็ประกาศชัดเจนแล้วว่ากับ
กับขุนเขาก็ไม่มีอะไรกันแล้วแหละ
แต่ก็แบบว่าไอ้ที่มันสกปรกรับไม่ได้

แบบนี้มันคงไม่ใช่เรื่องสุขอนามัยแล้วมั้ง

ฉีกไปแปดแผ่นแล้วตอนนี้
ส่วนคุณนี่น้องเต้ยพงศกรนะครับ

เขาเนี่ยได้รับการเชิญให้ไปรับเกียรติ

จากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เสียดายมากเพราะว่าติดถ่ายละครต่างจังหวัด

ทางนักข่าวบอกว่าทางทีมงานติดต่อมาแบบกระทันหันเหรอใช่ครับ

ว่าจะใส่ไปด้วยเสื้อพระราชทานเหรอ

ไม่รู้ เพราะผมเป็นแฟนคลับท่านตอนติดต่อมาผมยินดีเลย
เพราะว่าเป็นการให้ความรู้ชาวบ้านเป็นแนวเศรษฐกิจพอเพียงด้วย

ทำอย่างไรให้ใช้หมุนเวียนให้คุ้มค่ามากที่สุด

หนักใจเหมือนกันผมเด็กดีนะครับไม่ดื้อนะครับ

ถ้าเป็นที่กรุงเทพผมอาจจะขอไปได้ครับ
ส่วนใหญ่เป็นระดับซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นนะที่ได้ร่วมงานนี้นักข่าวบอกนะคะ
เต้ยบอกว่าขอบคุณครับที่ให้ผมไปด้วยผมเองชื่นชอบรายการนี้ครับ
ได้ดูทุกคนครับทุกคนได้ดูพูดยังไง
ได้ดูทุกคนแล้วหัวเราะทุกคนต้องได้ดูครับ ได้ครับใช่ครับ แน่นอน
แน่นอนครับ ใช่ครับวันนี้มากลางละครด้วย เขามาทุกช่องอะ

ก็ที่มีก็มีใครทำแท็กแล้วไม่รู้ว่าที่แบบว่า
ไม่มีใครหยุดคุณป้องป้องมันชื่ออะไรนะในละครเมีย
คุณทาดาไม่มีใครหยุดคุณทาดาได้นอกจากลุงตู่
อ่ากลางเลย ท่าน โอเคนะครับ ฉันชอบ
คืนนี้อังกอร์นะ โหกปี๊บนะ คืนนี้ต้องดู อังอัง นี่น้องบูมแบบว่าดังเลย
เออจาก แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นกำลังใจให้กับสาวนักตบของไทยด้วยนะครับ
ตอนนี้ชนะไปแล้วสองเซตนำไปสองเซต นะครับสองหนึ่ง ตอนนี้นำไปสองหนึ่งนะครับ สองศูนย์เลย สองหนึ่ง

ชนะอีกแค่หนึ่งเซตเราเข้ารอบไปชิงเหรียญทองเลยนะครับนี่นะฮะ สดจากจาการ์ตานะ ให้ได้

เราก็ต้องลาคุณผู้ชมกันเลยนะครับวันนี้